ส่งความมันระดับบิ๊กแมชส่งท้ายปี

ระหว่างทีมชาติไทยที่โคจรมาพบกันครั้งแรก
กับทีมชาติเคนย่าจากทวีปแอฟริกา
วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกา
เชียร์ไทยไปด้วยกันโดย